วันนี้จะพาไปดูสวนองุ่นบนเกาะทะเลอันดามันค่ะ
สร้างรายได้อย่างงามเลยนะคุณชนะนะ

เพราะสวนองุ่นในพื้นที่ภาคใต้ยังมีน้อย

หวานมากหวานเจี๊ยบเลย

เห็นแล้วก็อยากเข้าสวนองุ่นไปเด็ดกิน
คุณพี่ที่ได้ชิมองุ่นสดจากต้น

หอมเหมือนดื่มวายแบบไม่มีแอลกอฮอล์

องุ่นพันเวเลส
กำลังให้ผลผลิตที่สวยงามเต็มโรงเรือนเลยค่ะคุณผู้ชม
หวานแล้วก็มีความหอม

ในความรู้สึกรสชาติเหมือนเหมือนวายที่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ

ที่นี่แปลงปลูกองุ่นปลอดสารพิษ
สวนครูหมาดบนเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงา
ว้าวนี่คือสวนองุ่นบนเกาะกลางทะเลอันดามัน
และนี่ก็คือคุณกัลยานีอ่อนทอง
เกษตรกรต้นแบบ Smart Farmer เจ้าของสวนองุ่นแห่งนี้ค่ะ
คุณกรยานีแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งภายในบ้านประมาณ หนึ่งจุดห้า ไร่
ให้เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน
โดยปลูกพืชหลากหลายชนิดไว้บริโภคในครัวเรือน
และก็จำหน่ายเป็นรายได้เสริม
ตอนนี้ก็พัฒนาหันมาปลูกพืชมูลค่าสูงในโรงเรือน

ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นโรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิก
สวนองุ่นที่นี่ถือว่าเป็นความท้าทายของคุณกัลยาณีเลยก็ว่าได้ค่ะ
ด้วยเรื่องปลอดภัยไร้สารพิษ
ตลาดมีความต้องการสูง
และภาคใต้ก็ยังไม่ค่อยมีผลผลิต
ถ้าทำได้ก็จะทำให้คนเกาะยาว
และนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนเกาะยาว
ได้บริโภคผลองุ่นเด็ดสดจากต้น
แล้วตอนนี้ก็เห็นเป็นผลดกเต็มต้นเลยนะคะคุณกัลยาณี
อันนี้จะเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ

คือให้ปลอดภัยกับตัวของเราแล้วก็ครอบครัวของเรา
แล้วก็ เพื่อนญาติพี่น้องที่เขามา หาซื้อ
ทางสวนก็มีการตัดจำหน่ายในราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยอดจองมากกว่าผลผลิตที่ออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ส่วนหนึ่งก็มาจากอำเภอกเกาะยาว
เป็นที่นิยมในด้านการท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ที่สวนครูหมาดยังได้เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วยค่ะ
สวนองุ่นบนเกาะกลางทะเลอันดามันก็เลยกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วล่ะค่ะ
องุ่นแดนใต้

ดีมีโอกาสไปลองนะคะคุณชนะคุณผู้ชม